ติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับเกิดเหตุโครงสร้างทางรถไฟใต้ดิน
ชานกรุงโซเกาหลีใต้ระเบิดและพังลงมาครับ
มีผู้เสียชีวิตสี่คนบาดเจ็บอีกนับสิบคนครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังเข้าไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งเป็นเขตก่อสร้างทางรถไฟใต้ดินในเมืองนามยังจูใกล้กันกับกรุงโซ
หลังเกิดเหตุโครงสร้างที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างระเบิดและพังถล่ม
เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทำให้คนงานเสียชีวิต สี่ คนนะครับ
แล้วก็บาดเจ็บอีกประมาณสิบคนครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานจัดการภัยพิบัติฉุกเฉินและดับเพลิงจังหวัดยองกีเปิดเผยว่า
ขณะที่เกิดเหตุคนงานกำลังทำงานอยู่ใต้ดินลึกลงไปประมาณสิบห้าเมตร
โดยคนงานที่เสียชีวิตใต้ดินสี่คนครับอีกหนึ่งคนอยู่ด้านบน
ซึ่งทั้งหมดนั้นก็มีแผลจากการถูกระเบิด
จนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดแต่เบื้องต้นเชื่อว่าอาจจะเกิดจาก
ถังออกซิเจนระเบิดซึ่งขณะนี้ผู้เชี่ยวชาญกำลังเร่งสืบสวน
สำนักข่าวยอนฮัพรายงานอ้างคำเปิดเผยของผู้เห็นเหตุการณ์ที่บอกว่า
มีการระเบิดรุนแรงแต่ตำรวจก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีการใช้วัตถุระเบิด
ในการก่อสร้างขณะที่จำนวนของผู้เสียชีวิตอาจจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อ
เนื่องเนื่องจากว่าผู้บาดเจ็บจำนวนมากตอนนี้ยังคงมีอาการสาหัสครับ